ในวันนี้ต้องบอกว่าแหมชัดเจนแล้วจากปากของ
เพราะพักนี้พร้อมจะหนุนให้เป็นนายกต่อ

ท่าทีของฝ่ายหนุนและฝ่ายตรงข้าม

ไม่อยากพูดหรอกเพราะผมไม่ชอบไปคุย
ผมประกาศเมื่อไหร่ไม่น้อยกว่าคนอื่นแล้วกัน
ผมได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไปอยู่พักรวมไทยสร้างชาติ
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
รวมไทยสร้างชาติใช่ไหมก็ได้เสนอมาแล้วนะ
ผมในการเป็นนายกตรีในการ เลือก ตั้งครั้งต่อไป
ผมก็จำเป็นต้องต้องทำให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น
แต่วันนี้พรรคประชารัฐก็ได้มีการ ตกลงใจ
ในการเสนอชื่อหัวหน้าพักเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ได้ตัดสินใจ วันนี้แล้วกัน

ก็ตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
ชัดเจนทั้งภาพและเสียงถือเป็นการให้ของขวัญ
การประกาศความชัดเจนถึงท่าทีทางการเมืองในครั้งนี้

ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังคงแทงกั๊กอยู่
จะไม่เป็นผลดีต่อพักรวมไทยสร้างชาติ
และไม่เป็นผลดีต่ออนาคตของลุงตู่ด้วยเช่นกัน
เพราะบรรดานนักเลือกตั้งจะสองจิตสองใจว่าจะเอายังไงดี
จะไปร่วมหัวจมท้ายก็กลัวขาลอย
หากลุงเกิดเปลี่ยนใจงานอาจจะงอกได้
ยิ่งถ้าลุงดึงเช็งนานเท่าไหร่
รวมไทยสร้างชาติก็จะแคระแกรนเป็นบ่อนใส่

ดังนั้นเวลาที่เหลืออีกสามเดือนก่อนรัฐบาลจะหมดอายุ
จึงเป็นช่วงนาทีทองชี้เป็นชี้ตาย
ถึงอนาคตของพักและอนาคตของพลเอกประยุทธ์
คืนช้าไปกว่านี้ก็คงไม่เข้าที
นี่จึงเป็นที่มาของการตัดสินใจตีคล้องในวันนี้
เพื่อเรียกระดมนักเลือกตั้งเข้าสังกัด

ต้องแสดงความดีใจออกนอกหน้า
พร้อมกับเกกลับบราฟแหลกว่าหากประกาศ

รับรองสอสอไม่น้อยกว่าพักอื่นแล้วกัน
แต่พักร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์ก็ยังไม่วายติงว่า
วันนี้ลุงตู่ประกาศตัวชัดเจนแล้ว
แต่เมื่อสมัครเป็นสมาชิกของพักจะต้องระวังเรื่องการวางตัว
ต้องแยกแยะระหว่างตำแหน่งนายกกับสมาชิกพัก
อย่าใช้สถานะและตำแหน่งมาช่วงชิงความได้เปรียบในการเลือกตั้ง
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่พอเห็นภาพก็คือว่าท่านก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีอย่างระมัดระวังขึ้น เพราะวันนี้ท่านมีพรรคการเมือง ถ้าท่านสมัครสมาชิก
พรรคเมื่อไหร่ก็เท่ากับมีพรรคการเมืองสังกัด
การเมืองเริ่มสนุกเมื่อตัวละครหลักเริ่มมีบทบาทมากขึ้น

อาจจะมีการชิงความได้เปรียบกันบ้าง

แพ้ชนะประชาชนเป็นผู้ตัดสินขอแค่อย่าเล่นนอกเกมกันก็พอ
ข่าวไทยมรัฐทีวีบรรยายงาน